ก่อเหตุใช้ปืนเก้ามมจ่อยิงหัวภรรยาของเขาเอง
ภรรยาของเขาท้องเก้าเดือนนะ
จ่อยิงหัวจนเสียชีวิตตายทั้งกลมแล้วครับ
แล้วก็ตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจัดฉากฮะ
ฉากว่าภรรยายิงตัวตาย
แต่เรื่องของการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
ปรากฏว่าผลพิสูจน์มันขัดแย้งกับที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เรื่องนี้พี่สาวแล้วก็ญาติผู้ตายออกมา
เรียกร้องตำรวจให้สอบเพิ่มเพื่อขอออกหมายจับนะฮะ
พลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
แถลงข่าวถึงคดีสามียิงภรรยา

ชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่าง

ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ

สิงหาคมที่ผ่านมาคือทั้งคู่มีปากเสียงกัน
เนื่องจากตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นสามีไปกินเหล้า

แล้วก็ยังพาเพื่อนมากินเบียร์ต่อที่บ้าน
เปิดเพลงเสียงดังทำให้ทะเลาะกับภรรยา
และสามีได้ใช้อาวุธปืนที่พกติดตัว

แล้วก็รีบพาภรรยาไปส่งโรงพยาบาลหัวหิน
แล้วก็แจ้งกับทางโรงพยาบาลบอกว่าภรรยายิงตัวตาย
ต่อมานางสาวเชิดโฉมคำตันพี่สาวของผู้ตาย
แล้วก็ทางญาติผู้ตายไม่เชื่อ

จึงประสานแพทย์ผ่าชนะสูตรศพ
พบว่าวิถีกระสุนเข้าบนศีรษะทะลุท้ายทอย
แต่ตำรวจชะอำแจ้งว่าผู้ตายอมปากกระบอกปืน
แล้วลั่นไกลฆ่าตัวตาย
ซึ่งทีนี้ครับผลผ่าชนะสูตรจากโรงพยาบาล
กับการที่ตำรวจชะอำแจ้งให้ญาติผู้ตายทราบ

ก็ได้สอบสวนเพิ่มเติมประกอบผลการผ่าพิสูจน์
จึงได้ขอสารจังหวัดเพชรบุรีอนุมัติออกหมายจับ

แล้วก็ได้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม

โดยผู้ก่อเหตุยังให้การปฏิเสธนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
ให้ถึงแก่ความตายโดยเจตนาและข้อหายิงปืน
ซึ่งใช้ดินระเบิดในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับ
ล่าสุดพี่สาวผู้ตายพร้อมครอบครัวยืนยัน
จะยังไม่เผาศพผู้ตาย
กว่าคดีจะมีความคืบหน้า
แล้วก็ผู้ตายได้รับความยุติธรรมนะครับ
ทางนี้เพิ่งจะทราบว่าฝ่ายชาย

แล้วก็ไปทำหญิงอื่นตั้งท้องห้าเดือนด้วย

ที่ตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีเนี่ย
ถึงขั้นใช้ปืนยิงภรรยาท้องแก่

แล้วก็ครอบครัวตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของ

ก็เตรียมยื่นขอคุ้มครองพยาน

ตัวผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ

จะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมยื่นคัดค้านการขอประกันตัวด้วยนะครับ